ไปดูหลายพื้นที่ในจังหวัดขอนแก่นนะครับที่เรานำเสนอมาตลอดว่าหน่วยงานราชการนะครับ
ท้องถิ่นที่รับผิดชอบก็พยายามเตือนประชาชนนะครับ
ตอนนี้เขื่อนอุบลรัฐคุณผู้ชมฮะเขื่อนอุบลรัฐเนี่ยเป็นเขื่อนที่มีความผันผวนสูง
หน้าแรงบางปี น้ำถึง ถึงขออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษนิดนึงนะ
ไม่ใช่น้ำใช้นะน้ำมันหายไปถึงขนาดนั้นแต่ตอนนี้น้ำกำลังจะเต็มเขื่อนแล้วครับ
อาศัยอยู่รอบเขื่อนอุบลรัฐขอนแก่นให้เฝ้าระวังระดับน้ำในเขื่อนนะครับ
โดยระดับน้ำในเขื่อนณวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนก็คือเมื่อวานนี้
อยู่ที่ สองพันยี่สิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตร
สามารถรองรับน้ำได้อีกเพียง

ล้านลูกบาทเมตรเท่านั้นนะครับ
ดูหน่วยบอกล้านลูกบาทเมตรแต่ไม่เยอะนะครับนิดเดียวนะฮะ

ปริมาณน้ำจะเพิ่มสูงขึ้นจนเต็มความจุเขื่อนในวันที่หนึ่งตุลาคมนี้ครับ
จึงขอเตรียมความพร้อมแล้วก็เฝ้าระวังติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด
แล้วขอให้เก็บของขึ้นที่สูงเอาไว้ก่อนเพื่อเตรียมรับมือพายุที่อาจจะทำให้มีฝนตก
แล้วก็น้ำไหลลงเขื่อนเพิ่มไงนะครับแล้วเดี๋ยวมันจะเต็มความจุครับ
ไปที่บึงหนองโคตรที่ผมพูดไว้ก่อนหน้านี้
เทศบาลตะบนบ้านเป็ดอำเภอเมืองขอนแก่นคุณผู้ชมดูภาพมุมสูง
นี่นี่ไอ้ด้านล่างเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะบินวนมาให้ดูใหม่ ครับ เออ
เนี่ยด้านล่างตรงนี้นะ คือบึงหนองโคตร ครับ
น้ำมันเต็มบึงบึงนี่ใหญ่ไหมใครไม่เคยไปใหญ่นี่นี่บึงเนี่ยเนี่ย
แล้วมันจะมีถนนรอบและจะมีหมู่บ้านอยู่ล้อมรอบแบบนี้
ดูสิน้ำเต็มบึงแล้วอะ นะครับระบายไปทางไหนดี ใช่
นี่แหละครับหมู่บ้านอโนไทยหมู่บ้านจุลัยรัฐมีน้ำท่วมขังหกสิบเซนติเมตร
ชาวบ้านต้องอบพยพทรัพย์สินไปไว้บนที่สูงนี่ครับโดยรอบ
ชาวบ้านเล่าบอกว่า ยี่สิบห้า กันยายนที่ผ่านมาฝนตกลงมาหลายชั่วโมง
น้ำมาทะลักจากท่อระบายน้ำเข้าท่วมบ้านสูงกว่าหนึ่งเมตร
เขาบอกว่าอยู่ที่นี่มายี่สิบปีน้ำครั้งนี้รุนแรงที่สุด
บ้านสามสิบสี่หลังในหมู่บ้านน้ำท่วมหมดครับ
ขณะที่ถนนหลายสายเอ่ยชื่อมาโอ้โหถนนสำคัญในเมืองทั้งนั้นเลย
ถนนมะลิวันงี้ถนนสายบ้านกอกงี้
ถนนสายบ้านศรีฐานบ้านคำไฮงี้ถูกน้ำท่วมครับ
แต่รถก็ยังพอไปได้ไปได้ไปได้
ถนนสายเนี่ยยังฝืนกันไปอยู่โอ้โหแต่ไปแบบเสี่ยงอะครับ
นะครับเบื้องต้นเทศบาลบ้านเป็ดประสานไปยังเทศบาลนครขอนแก่น
เพื่อเปิดประตูระบายน้ำในบึงหนองโคตรอ้าวระบายไปไหนแล้วพี่
คือเขาจะให้น้ำมันออกไปบึงทุ่งสร้างฮะ
แล้วก็จะไปลงสู่แม่น้ำชี คือฟังดูเนี่ยมันเหมือนอะมีทางไป
แต่ระหว่างทางไม่รู้จะเป็นยังไงเพราะน้ำมันกำลังจะเติมมา
ระดับน้ำในบึงหนองโคตรตอนนี้ก็ลดลงบ้างนะครับ
ถ้าไม่มีฝนซึ่งแม่ มันจะเป็นไปได้ไหม
คงจะยากแล้วล่ะ คงจะยากนะครับ
ก็น่าจะเข้าสู่ภาวะปกติเร็วนี้ส่งกำลังใจไปขอนแก่นด้วยนะครับ
ขอนแก่นนะฮะตอนนี้น้ำยังท่วมอยู่ครับ